กับฟัน พบกันทีไรก็เรื่องใหญ่
น้ำกับไฟถ้าไกลกันได้ก็ดี

เขามีเนื้ออะไรชืดด้วยเหรอเธอ

วันนี้บันเทิงไทยรัฐนะคะร้องเพลงคู่กัดของพี่เบิร์ดทงชัย

คือเขารักกันนะแต่เขาก็ขอแบบหยุมกันนิดนึง
หมั่นเขี้ยวกันนิดนึงมีหยิกแกมหยอกกันนิดนึง

พูดโทนเสียงอื่น ใช่คุณแก้มบุ๋มพี่พีททายาทโรงพยาบาลดังกับนางร้ายใจดี เหมือนแก้มบุ๋มเลยอะ
ตัดสลับมาที่ปัจจุบันสิจ๊ะโอ้โห ทั้งคู่เตรียมลั่นระคังวิวากันแล้วนะคะ
โดยได้เลิกคือ สิบสอง พฤษภาคมปีหน้า สองห้าหกเจ็ด อืม
ก็คือวันเริ่มต้นชีวิตคู่นั่นแหละเดี๋ยวเรารอดูกันนะคะ
ซึ่งล่าสุดว่าที่เจ้าสาวพันล้านแก้มบุ๋มเนี่ย
ได้นัดสองครอบครัวมาทานข้าว มื้อเย็นอย่างพร้อมห่ น้า นี
พร้อมตาเป็นครั้งแรก แม่ลีดูเรียบร้อยไหม
กำลังจะแซวว่าคุณดูในรูปมีใครเกร็งกว่าแก้มบุ๋ม
คอมเมนต์เลยคอมเมนต์เขาบอกว่า
แม่ลีคะอันนี้ดูเรียบร้อยเกินไปหรือเปล่า
คุณดูความเกร็งมุมปากสิมันก็ดูไม่ค่อยธรรมชาติเท่าไหร่

ส่วนสินสอดทองมั่นที่แม่ลีนะคะแม่ของแก้มบุ๋มบอกว่าสามร้อยล้านไม่จริงนะจ๊ะ ห้าร้อยล้านค่ะ อืม ฮะ
เล่นล้อเล่นล้อเล่นสามร้อยล้านไม่จริงคุณผู้ชมแก้มบุ๋มบอกว่าพี่พีชให้เท่าไหร่
ครอบครัวไม่เคยว่าเลยสักคำเพราะว่าเท่าที่ตอนนี้พี่พีชดูแลแล้วก็รักแก้มบุ๋มมันก็มากเกินพอแล้ว

คือเรื่องเงินเรื่องทองอะแม่แม่ลีเขาไม่ไม่สนใจอยู่แล้ว เพราะว่าเขารักพี่พีทเหมือนที่แก้มบุ๋มรักนั่นแหละ เขาหาเองได้ ใช่ อะ
คู่นี้เขาปิ้งรักกลางกองถ่ายเมื่อเก้าปีที่แล้วนะเธอ
สารสัมพันธ์จนมาเป็นคู่หวานปนแสบ
แกล้งหนุ่มชินแกล้งบ่อยแกล้งจนหนุ่มชินเนี่ยร้องห่มร้องไห้เลยนะ

ใช่อย่างครั้งหนึ่งตอนนั้นเขาทำคอนเทนต์แย่งแฮมเบอร์เกอร์
ชินก็ร้องไห้ตาปูตะบัวเอาดูเนี่ย

ใช่แต่ใช่ว่าคู่นี้เขาจะมีแต่ช็อตหยุมหัวกันนะ
ตอนหวานชินก็เคยทำเซอร์ไพรส์จนลิลลี่เนี่ยร้องไห้มาแล้ว
ใดคือล่าสุดชินลิลลี่เขาเพิ่งจะโพสต์ภาพหวานฉลองครบรอบเก้าปีที่คบหาดูใจกัน
ส่วนเลิกวิวาที่แฟนคลับหลายคนรอคอยเขาบอกว่าเดี๋ยวรอให้เรือนหอเสร็จก่อนเสร็จสมบูรณ์แล้วว่ากัน
แววมาว่าไม่ปลายปีนี้ก็ต้นปีหน้าอาจจะได้ยินข่าวดีของคู่รักสายหยุมชินลิลลี่แน่นอนจ้ะ
แต่คุณสังเกตไหมผ่านไปแล้วสองคู่นะคู่รักสายหยุมเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้หญิงที่จะหยุมผู้ชาย

หนุ่มแกงส้มกับสาวดาวนัทพัฒนศรค่ะซุ่มคบหาดูใจกันมาห้าปีแล้วหลังๆเนี่ยเริ่มแบบว่าโชว์ความหวาน
โชว์การแกล้งกันเยอะขึ้นในโซเชียลนะชูความโดดเด่นกันที่ความฮาค่ะ
กับคลิปจิกกัดกันสารพัดสิ่งเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสื้อผ้าของฝ่ายหญิงนะ
คือดาวน์เนี่ยเขาจะแต่งตัวแบบแซ่บสายแฟชั่นหน่อยเสื้อผ้าเขาเล็กกว่าตัวเขาอีก
นี้แหละค่ะตะแกงก็อุ้ยติติงยิงคำด่าไปเลยนะจ๊ะ แม่แม่โป๊ไปไหมเขาเรียกกันแม่กับพ่อ ห่วงแหละ
หรือจะเป็นช็อตเด็ดแย่งกุ้งในชามก๋วยเตี๋ยวก็มี สารพัดคอนเทนต์ฮานะแต่ถึงจะจิกกัดกันยังไง
แกงส้มกับดาวก็เป็นคู่ที่แฟนลุ้นอยากให้ลั่นระคังวิวาหวานไว
แม้กระทั่งเรื่องนี้ค่ะดาวก็เอามาเป็นมุกคอยหยอดคอยแห่แกงส้มนะบอกว่าเออให้รีบยกขันหมากมาสู่ขอได้แล้ว

จริงคู่ผมจะไม่ได้หวานแบบหวานเจี๊ยบอะ

เออเล่นตัวหน่อยต้องสวยทุกวัน

แต่ว่าเมื่อไหร่เรื่องงามยามดียังไงเดี๋ยว

ไปขอปาร์ตี้แล้วกัน ไงหยอดต่อหน้าแจ็คกะลีนไปเลยแจ็คกะลีนเป็นพดาเป็นพยาน เป็นพยานเป็นพยานฟ้าดินรับ รู้แล้ว อืม ค่ะ ใช่ แน่พยาน ค่ะ อืมนะ ไงล่ะเตรียมมีข่าวดีกัน เร็วๆนี้ แน่นอน